และปล่องนี้ความสูงเจ็ดชั้น
หลายเมตรนะคะตกลงมาด้านล่างเนี่ยเสียชีวิตเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่เป็นกลุ่มที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะช่วงเช้านี่เอง
ได้รับแจ้งมีคนตกตึกเสียชีวิตภายในอพาร์ทเมนต์
ที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองชนบุรีค่ะอพาร์ทเมนต์จุดนี้
งทั้งหมด แปด ชั้นนะคะประมาณ สิบหก เมตร ที่บริเวณปล่องทิ้งขยะด้านล่าง พบร่างของนายอุดมทันจันศักดิ์อายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะ นอนเสียชีวิตสภาพสวมกางเกงตัวเดียว
ไม่สวมเสื้อสอบถามทราบว่าผู้เสียชีวิตพักอยู่ชั้นเจ็ด
ตรวจสอบภายในห้องของผู้ตายค่ะไม่พบว่ามีร่องรอยการรื้อค้น
หรือว่าร่องรอยการต่อสู้ใดพบรองเท้าแตะของผู้เสียชีวิต
วางอยู่บริเวณปล่องทิ้งขยะของชั้นเจ็ด
และบริเวณบันไดหนีไฟพบคราบอาเจียนสองกองค่ะ
จากการสอบถามนางสาวกัญจนากลิ่นอ้น

ปกติบันไดหนีไฟจะไม่มีคนใช้
ส่วนช่องที่เป็นช่องทิ้งขยะก็ไม่มีใครทิ้ง
จะมีแต่คนชอบไปสูบบุหรี่และไปนั่งเล่นตรงบันได

เห็นผู้ตายตกลงมาได้ยังไงไม่มีใครรู้
ตนอยู่ที่นี่มาสิบปีแล้วไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นางสุฤทัยบัวแก้วเป็นพนักงานฝ่ายบุคคล
ซึ่งเป็นสถานที่เดียวที่ทำงานกับผู้เสียชีวิต
เล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตัวเองก็พักอยู่ที่เดียวกับผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ปกติผู้เสียชีวิตเห็นดื่มบ้างแต่ไม่รู้ว่าดื่มหนักแค่ไหน

ปกติก็เจอกันตอนทำงานเท่านั้นส่วนชีวิตประจำวันค่ะไม่ค่อยได้เจอกัน
ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้จะมีใช้ก็บันไดหอหน้าลิฟต์เท่านั้น
ส่วนสาเหตุไม่มีใครทราบจริงว่าทำไมถึงตกลงไปถึงเจ็ดชั้น

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าผู้ตายอาจจะดื่มจนเมา
แล้วออกมาอาเจียนที่บันไดเพราะว่าเจอรอยคราบอาเจียนอยู่สองกอง
จากนั้นผู้ตายอาจจะคิดว่าปล่องทิ้งประตู ปล่องทิ้งขยะเป็นประตูห้องนอน
ก็เลยถอดรองเท้าเปิดประตูแล้วก้าวขาเข้าไปอะค่ะ
ทำให้พลาดตกลงมาเสียชีวิตเพราะว่าตรงปล่องไม่มีอะไรกั้นเลยเห็นไหมคะ

อย่างไรก็ตามก็ต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุเพิ่มเติม
และเรียกพยานที่เกี่ยวข้องมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งค่ะ
ค่ะอ๋อมันคือมันไม่มีอะไรกั้นปกติ
จะเป็นช่องเล็กเท่านี้เปิดประตูด้านบนแล้วมันเข้าไปยาก

พอเปิดเข้าไปปุ๊บมันลงไปเลยนะคะ
ก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุเรื่องของความเมาด้วยนะคะ